คุณผู้ชมคะที่สารพระภูมิเจ้าที่อายุสามสิบกว่าปีอะค่ะ
ที่ล้มทับเด็กผู้หญิงวัยห้าขวบจนได้รับบาดเจ็บ
คือครอบครัวเขาก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับ
ไปพิสูจน์แล้วก็พาครอบครัวของเด็กไปทุบทำลายสารนี้แล้วค่ะ
นี่ค่ะทุบทำลายทิ้งแบบนี้เลย
คนที่ทุบก็คือตัวในกุ้งเปียขาวอายุสามสิบสี่เป็นเจ้าของบ้านนะคะ

เป็นคนที่ไปขอความช่วยเหลือจากหมอปลาค่ะ
หมอปลาก็ยืนอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะหมอปลามือปราบสัมภเวษี
แต่หมอปลาให้เจ้าของบ้านเป็นคนทุบเอง
นี่บริเวณบ้านแถวหนองแขมกรุงเทพ

ตอนที่เก็บกรวยที่วางอยู่ใกล้กับศาลนะคะจนเด็กบาดเจ็บ
ตอนนั้นน่ะลมก็ไม่พัด
ไม่มีท่าทีว่าสารจะล้มทับได้เลย
เขาก็เลยเชื่อกันว่าเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับ
วิญญาณสัมภเวษีที่อยู่ที่สารพระภูมิหรือเปล่า

ที่ถืออยู่ที่ถืออยู่นี่คือคือพระภูมิ

ตอนทุบเนี่ยก็ไม่ได้มีสิ่งผิดปกติอะไรนะคะอ่า
วันนี้หมอปลากับทีมงาน
ก็มาที่บ้านแล้วก็คุยกับในกุ้งเจ้าของบ้าน

ก็คือด้วยความที่เจ้าของบ้านเขาก็กังวลเรื่องของความอาถรรพ์

สาเหตุที่สำคัญเนี่ยก็คือพ่อเคยเอากระดูกผีตายโหงมาฝังไว้ที่บ้าน

คนในครอบครัวเขาบอกว่ามีอาการแปลก
มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นตลอดเลย
แล้วสิ่งสุดท้ายที่เขารู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว
เป็นเรื่องลี้ลับเป็นวิญญาณอาถรรพ์แน่
ก็คือเหตุการณ์ที่สารพระภูมิล้มทับหลานนะคะ
ก็เลยเชื่อว่านี่แหละวิญญาณสัมภเวสีนี่แหละ
หมอปลาก็เลยเรียกหลานสาวที่บาดเจ็บมาคุยด้วยนะคะ

เป็นกลวยอะกลวยสีส้มแล้วน้องจะเดินเข้ามาหยิบอันนี้สารมันโค้นทับ น้องก็อายุห้าขวบนะคะ น้องก็เลยเล่าให้ฟังประมาณนี้แหละ ครับ
หมอปลาก็เลยบอกว่างั้นขอเดินสำรวจรอบบ้านและที่บริเวณสารพระภูมิดูหน่อย
อยากจะรู้ว่าหมอปลาจะมีอาการง่วง
หาวนอนอย่างอาเจียนหรือเปล่า
ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะไม่มีอาการอะไร
หมอปลาบอกว่าฐานที่ตั้งศาลพื้นปูนมันเอียงนะมันไม่แข็งแรงนะ
นี่แหละสาเหตุที่สารล้มทับเด็กจนเด็กบาดเจ็บ ฐานไม่แข็งแรง
หมอปลาก็เดินเข้าห้องบูชาของขลังของพ่อในกุ้งอะนะคะ
ที่เขาบอกว่ามีชิ้นส่วนของผีไตโหงอยู่ใต้พื้นดินอะไรแบบนี้

แต่หมอปลาก็ไม่เจออะไรผิดปกติอะค่ะคุณผู้ชม

เดินสำรวจรอบบ้านไม่มีอาการเลย
ไม่มีอาการเลยสักจุดเดียวนะคะ
ทีนี้ก็เลยหมอปลาบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อความสบายใจ

แต่ให้เจ้าของบ้านเป็นคนทุบเอง
ก็เลยเนี่ยค่ะเป็นที่มาของการทุบสารทิ้งแบบนี้
หลบหลังมนต์มนต์ตัวใหญ่ ถีบออกหลังหลังก็ได้ลูกถีบหลังหลังก็ได้ คือสัมผัสจากตัวของพี่เขาเนี่ย
คนนี้เขาว่าเขาเล่าว่าทั้งนั้นเลย
แต่สัมผัสเรื่องเป็นจริงมันไม่มีเลย
ซึ่งอ้างว่าพ่อเขาเคยเล่นของเขาอาจจะเล่นจริง
แต่สมัยนี้บางอย่างมันเสื่อมไปแล้ว

คือผมอยากให้รู้ว่ามันไม่มี
คนไม่จำเป็นต้องมีวิชาคาถาอาคมหรอก

ถ้าเรามีจิตใจของเรามันบริสุทธิ์

ผมเชื่อว่าพูดผีปีศาจมันก็สู้เราไม่ได้หรอก ดีขึ้นเยอะเลยครับ นี่แหละผมสบายใจแล้วจะได้ยกไป
ทิ้งทำจะเทพื้นสักที จะเทพื้นให้เต็ม เททับไปเลยพี่ ทุบให้มันเททับไปเลย ตอนแรกไม่กล้าทุบเอง ตอนที่หมอปลาให้ทุบไม่กล้า ไม่กล้า เออถ้าพี่หมอปลาจับแล้วมันมันเหมือนว่ามีแรงผลักดันมา ไม่ต้องกลัวแล้วกูช่วยมึงอยู่อะไรเงี้ยผมก็ใส่แล้ว มันก็โล่งใจพี่มันแล้ว พอใส่แล้วเป็นไง นี่
บ้านก็เลยบอกว่าสบายใจแล้วนะคะ ที่หมอปลามาแล้วก็หมอปลาดำเนินการเรื่องของการทุบสาร ครับ
ถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นคนลงมือทุบกับมือก็ตามแต่หมอปลาอยู่ด้วย อืม
หมอปลาให้คำแนะนำด้วยหมอปลาก็เลยบอกว่าหลังจากนี้ก็เคลียร์พื้นที่ให้สะอาดก็แล้วกัน